ก่อนหน้านี้เพิ่งมีดราม่ากู้ภัยไปเองที่ว่า

ต้องบอกว่าอุบัติเหตุเนี่ยนะคือคนขี่บิ๊กไบท์เนาะ
ฝ่าไฟแดงแล้วก็ไปชนเข้ากับรถกระบะ
สภาพคนเจ็บบาดเจ็บสาหัสคือคนขี่บิ๊กไบท์เนี่ยนะคะ

ลักษณะคือขาเนี่ยหักแล้วมันไขว้กันอย่างนี้ค่ะ

พับขาแบบขึ้นมาพาดอยู่ตรงหน้าอกแบบนี้ค่ะ
พอกู้ภัยมาถึงคนก็ไปมุงดูเนาะ

แบบนั้นอะแล้วพอลงมาเจอคนเจ็บเสร็จปุ๊บจัดแจงเอาขาของคนคนเจ็บอะ
ดัดลงมากลับมาเป็นสภาพท่าเดิม
ทำแบบนั้นได้ยังไงมันปลอดภัยหรือเปล่า
มันได้มาตรฐานการประถมพยาบาลหรือเปล่า

กำลังจะดูว่ากู้ภัยเขาจะมีวิธีการเคลื่อนย้ายคนเจ็บอย่างไร
อยากเห็นวิธีการแต่พอมาถึงแล้วมันอึ้งอะ
เห็นจริงแล้วก็คือแบบอุ้ยหวาดเสียวก็ไปตามตามกันนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นต้องบอกก่อนเวลาเนี่ยสามทุ่มครึ่ง
สี่แยกไฟแดงบ้านบ่อในอำเภอกรรมราศัยจังหวัดกาลสินค่ะ
คลิปนี้ชาวบ้านเขาเป็นคนถ่ายไว้เสียงภาคก็เสียงชาวบ้านนี่แหละ
อย่างที่บอกว่าอุบัติเหตุนี้คือบิ๊กไบท์ฝ่าไฟแดงชนกระบะนะคะ
มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดสี่คนเจ็บเล็กน้อยนะสามคน
แต่ที่เจ็บสาหัสคือที่นอนอยู่ตรงถนนและแขนขาหักผิดรูป
คือคนขี่บิ๊กไบท์เนี่ยแหละค่ะสภาพคือหายใจรวยรินแต่ไม่รู้สึกตัวแล้วนะคะ
รถของอาสาสมัครกู้ภัยหน่วยงานหนึ่งในจังหวัดกาลสินก็ขับมาจอด
แล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะผู้ชายใส่เสื้อกล้ามสีดำ
กางเกงขาสั้นรองเท้าแตะก็ลงมาลากเอาเปรย์ลงมาอย่างคล่องแคล่วนะคะ
มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยกุฎว่าที่สวมเครื่องแบบสีน้ำเงิน
มีอาร์มแล้วก็สัญลักษณ์ชัดเจนลงมาดูอาการผู้บาดเจ็บด้วย
ก็จับขาที่มันหักผิดรูปไปไขว้พาดอยู่ตรงหน้าอกของคนเจ็บ
จังหวะนี้คุณผู้ชมดูเนี่ยก็คือดึงออกมาแล้วก็เหยียดวางเหมือนเดิม
ดึงอีกข้างจับเหยียดวางเหมือนเดิมเพื่อที่จะได้เอาขึ้นเปรย์ได้
โอ้โห ชาวบ้งชาวบ้านเนี่ยร้องแบบเอ้ยทำยังไงทำได้ยังไง
แล้วก็ค่อยมีรถอาสาสมัครกู้ภัยอีกหน่วยงานหนึ่ง
แล้วก็กู้ชีพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามาสมทบ
มาช่วยพยุงมาเซฟที่คอแล้วก็ศีรษะคนเจ็บ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะผู้บาดเจ็บรายนี้ไม่รอดค่ะ
ทีนี้พอภาพนี้ออกมาคำวิภาควิจารณ์ตามมาเยอะมาก
ตั้งแต่เรื่องของเครื่องแต่งกายว่าคุณเป็นกู้ภัยแบบไหน
ทำไมแต่งชุดแบบนี้ไม่มีเครื่องแบบ
และการประถมพยาบาลที่คุณดัดร่างของผู้เจ็บผู้บาดเจ็บแบบนั้นเนี่ย

ทางสพชหรือสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติมีการสอบสวนเรื่องนี้เป็นการด่วนเลยนะคะ
นายแพทย์พิชัยลิมานนท์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาลสินบอกเลยว่า
ผมดูคลิปแล้วทำไม่ถูก

หมอพูดแบบนี้เลยว่านี่ไม่เป็นไปตามมาตรฐาน

กู้ภัยนี้ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนสพชและสำนักงานสาธารณสุขด้วย

ปฏิบัติงานไม่ได้มาตรฐานแบบนี้จะต้องมีบทลงโทษ
พักงานยกเลิกหรืออะไรหรือเปล่า
ซึ่งคุณหมอเองก็บอกนะคะก็รู้แหละว่า
การทำหน้าที่ของอาสากู้ภัยเนี่ยเขาต้องเสียสละมากนะ
เวลาส่วนตัวทั้งเงินต่างเองเพราะว่าหลายอย่างอุปกรณ์เขาออกกันเอง
แต่คุณจะมีแค่ความเสียสละและเจตนาดีไม่ได้
ในการที่คุณจะเป็นกู้ภัยคุณต้องมีสองอย่างนั้นและคุณต้องมีความรู้ด้วย
เพราะคุณต้องประถมพยาบาลผู้บาดเจ็บถ้าเกิดคุณทำแบบไม่รู้เนี่ย
จากที่คุณจะช่วยเขาคุณอาจจะไปเร่งให้เขาตายเร็วขึ้นก็ได้
ในกู้ชีพกู้ภัยของเราเนี่ยผมคิดว่าทุกคนมีเจตนาดี อยากจะเข้าไปช่วยเหลือ แต่เจตนาดีอย่างเดียวไม่พอนะครับนะความรู้เชิงวิชาการต้องดีด้วย ไม่อย่างนั้นเนี่ยการช่วยเหลือแทนที่เป็นการช่วยเหลืออาจจะเป็นการซ้ำเติมการบาดเจ็บได้ จากทางที่ดูในคลิปเนี่ยผมคิดว่าการวิชาการเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยไม่น่าจะถูกต้องอันนี้ยืนยันจริงๆถามว่าจะแก้ไขยังไงก็อย่างที่บอกครับเราจะมีการ conference ทบทวนกันทุกประมาณสามเดือนอยู่แล้ว
เอาเหตุที่มีปัญหาที่มีคนรายงานเข้ามา
หรือได้รับทราบว่าการช่วยเหลือครั้งนั้นเนี่ยไม่เป็นไปตามหลักการ
เราตามตัวเจอกู้ภัยคนที่ใส่เสื้อกล้ามขาสั้นคนที่ไปดัดขาคนเจ็บด้วยนะคะ
เขามีคำอธิบายแล้วก็คำชี้แจงถึงทุกอย่างทุกการกระทำที่เขาทำไป
นี่คือนายชาติชายคงสมบัติเป็นหัวหน้าจุดอำเภอกรรมราศัย
หัวหน้ากู้ภัยร่วมใจกาลสินคนที่อยู่ในคลิปนั่นแหละ
ฟังเขาพูดหน่อยค่ะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาคิดยังไงเขาถึงทำแบบนั้น
เราเคยทำมาแบบไหน เราเคยช่วยเหลือยังไง เราก็เอาประสบการณ์ที่เราเคยทำมามาทำอยู่ตรงนั้น เพื่อที่เราจะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากตรงนั้นให้มันเร็วที่สุด นะครับ แต่เราก็ประสานกับทางโรงพยาบาล ให้มารับเปลี่ยนถ่าย ให้มันเร็วที่สุด เพื่อจะยื้อชีวิตของผู้ผู้ได้รับบาดเจ็บ
คือคือสภาพของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราถ้าเกิดว่าเราไม่ดัดขาให้มันเหยียดตรงมันจะเคลื่อนย้ายไม่ได้หรือยังไงฮะ
คือไม่ได้ครับตามหลักเราต้องจัดท่าของของผู้ป่วยครับผมจัดท่าให้มันเรียบร้อยก่อน

ครับ ใช่ครับจัดท่าแล้วก็มีการดามมีการประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อน แล้วค่อยเคลื่อนย้ายผู้ป่วย
ตามคลิปเรายืนยันว่าเราก็ทำตามหลักการประถมพยาบาลถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ ตามหลักประถมพยาบาลทุกอย่าง
เขามีเหตุผลเดี๋ยวอธิบายให้ฟังเพราะว่าสัมภาษณ์กันมานานมันปล่อยเสียงหมดไม่ได้

เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่งตอนนั้นเขาอยู่บ้าน

ปรากฏว่ามีสายด่วนโทรเข้ามาบอกว่ารีบออกไปช่วยเหลือหน่อย
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมันใกล้เคอร์ฟิลล์แล้วนะคะสามทุ่มครึ่ง
เขาก็เลยออกไปทั้งชุดนั้นไม่ได้เปลี่ยนชุด

ข้อที่สองถามว่าทำไมคุณจัดท่าฮาร์ดคอร์แบบนั้น
มันถูกต้องมันได้มาตรฐานหรือเปล่า
เขาบอกว่าเขาผ่านการอบรมมาแล้วนะ
แล้วเขาประเมินอาการเบื้องต้นคนเจ็บแล้วว่า

มีแผลที่ลำคอยาวสิบเซนติเมตร
แขนหักสองข้างขาหักสองข้าง
นอนหายใจโรยรินใกล้จะเสียชีวิต

แต่เขาประเมินเบื้องต้นแล้วว่าไม่น่าจะรอด
แล้วตอนนั้นเนี่ยมันมีกระแสของไทยมุงตรงนั้น
ว่าแบบกู้ภัยคันอื่นที่มาตั้งนานแล้ว

พอเขาไปถึงเขาก็เลยต้องรีบจัดการ
เอาคนเจ็บออกจากพื้นที่ตรงนั้นให้ได้เร็วที่สุด
และจากการประเมินส่วนตัวด้วยประสบการณ์

คือไม่รอดอะเขาก็เลยจัดท่าลงมาแบบนั้น

แต่ภาพที่ผมเห็นคือจอดปุ๊บลงมาจัดท่าเลย
แล้วก็เอาขึ้นรถไปเลยไม่รู้เอาประเมิน

เขาบอกว่ามีการประสานกันผ่านทางวิทยุอันนี้

ด้วยสายตาเบื้องต้นของเขาอะค่ะ

เขาทำตามลำดับขั้นตอนที่เขาถูกอบรมมาแล้ว

เขาก็ยินดีที่จะรับคำวิภาควิจารณ์นั้นมา

ถ้าเกิดสมมุติว่าทุกคนมองว่า

เขายินดีที่จะน้อมรับคำวิภาควิจารณ์นั้น
ก็ให้ต้นสังกัดเขาตรวจสอบก่อนแล้วกัน
ต้องสอบส่วนว่ามันถูกหรือมันผิดอย่างไร